มีแก๊งค้ายาเสพติดอยู่แก๊งหนึ่งในบ้านเรานะฮะที่ชื่อว่าแก๊งมันทุกเม็ด
แก๊งนี้เนี่ยมีเครือข่ายอยู่หลายจังหวัด
ซ้อมเอเย่นค้ายาให้คนอื่นเห็นว่าอย่ามาโกงเงินโกงยาอะไรนี้ก็มี
ปราบไปแล้วบ่อยก็ไม่หมดสักที
ใช่ค่ะแก๊งนี้ใหญ่ค่ะกว้างขวาง
รวมแล้ว ยี่สิบหก จังหวัด มีสมาชิกประมาณหมื่นคน โอ้โห
ทลายเครือข่ายใหญ่ไปแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ตอนนี้ถ้าเห็นจากคลิปนี้แสดงว่ายังมีอยู่นะครับ
เดี๋ยวไปดูนะครับเป็นคลิปที่เขาประกาศรับสมัครเอเย่นจำหน่ายยาบ้า
จังหวัด เอ่อ

มันมาจากการแนะนำตัวของคนหลายคนนะฮะ

ใครจะสมัครต้องส่งเป็นคลิปเข้ามา
บอกชื่อนามสกุลที่อยู่

บ้าเนี่ยก็ไม่น่าเชื่อว่ายังมีคนสมัครอะค่ะ

ว่าใครอยากจะเข้าแก๊งบ้าง

ถ้าแผนรั่วตำรวจก็มาไล่กับคุณเข็มมาสอนเองนะ

เป็นชายคนหนึ่งอายุน่าจะไม่ถึงยี่สิบ

นมมือไหว้ตานี่ค้างเลยนะฮะ

แล้วเวลาทำทำไมไม่คิด
ลักษณะเหมือนเอากับพวกเอาผิดกับพวก

เบี้ยวเงินอะไรพวกนี้นะครับ

หรือแม้แต่ใครอยากได้ยาบ้า
ก็สามารถเดินทางไปได้ตามพิกัด

บอกว่าไปรับของได้ตามพิกัด
ขายทั้งปลีกและส่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

แชร์กันออกไปนะครับชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะนะบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้เอากันขนาดนี้แล้วเหรอไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ปราบให้มันหมดไปเพราะว่าทั้งทั้งที่แก๊งนี้
เนี่ยดูแล้วก็ท่าทางก็น่าจะตามง่าย
ใช่ไหมมันก็เอากันแบบโจงครึ่มอย่างเงี้ยทางสังคมออนไลน์อย่างเงี้ย มันเห็นหน้ารู้บ้านเลขที่ด้วยซ้ำเนี่ย ส่งสายไปตามพิกัด

อย่างเงี้ยใช่ไหมแก๊งบรรทุกเม็ดจะ
สำคัญอยู่ในภาคเหนือตอนบนภาคเหนือตอนล่างนะฮะ ปราบมาครั้งหนึ่งนะครับ
กลุ่มนี้พฤติกรรมก็โหดเยี่ยมด้วยหากลูกค้ารายย่อยนำยาบ้าไปขายไม่โอนเงิน
หรือว่าเรียกว่าบิดของเนี่ยไม่ยอมโอนเงินมาให้เนี่ย
ก็จะสั่งลูกน้องไปอุ้มไปกระทืบใช้ไม้เบสบอลทุบตีทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ถ่ายคลิปด้วยแล้วก็เอาไปลงในเฟซบุ๊คเพื่อไม่ให้คนอื่นทำเป็น ทำตามแบบไปเบี้ยวเงินเขา
ไม่ให้คนอื่นเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ
หากรายใดแข็งข้อ ก็จะส่งมือปืนไปเก็บมีค่าหัวสองหมื่นบาทอีก
หนักสุดจะเอาที่อยู่ในบัตรประชาชนที่พ่อค้ายารายย่อยได้ให้ไว้
ข่มขู่ญาติพี่น้องในครอบครัวอีก

แล้วจะไปเข้าแก๊งนี้ทำไมเนี่ย
ก็บางคนก็อยากรวยทางรัฐใช่ไหมอยากได้รายได้อะไรพวกนี้
แต่พอเข้าไปแล้วเจอสภาพแบบนี้คุณก็ออกมาไม่ได้

ก็ต้องฝากตำรวจแล้วล่ะนะ ว่าว่ามีหลักฐานเยอะขนาดนี้จะตามได้หรือเปล่า นะครับนะคะ อืม